เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นความคืบหน้าคดีที่
ส่งพัสดุกับส่งอาหารมาเจอกัน
แล้วส่งพัสดุก็ยิงส่งอาหารครับที่หน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวย่านลาดประเขา
คือส่งพัสดุมามอบตัวแล้วนะนะฮะให้การบอกว่าเขาถูกท้าทายแล้วก็ทำร้ายก่อนครับ
กรณีเพจเฟซบุ๊กเจ๊ม้อยเนี่ยโพสต์ภาพของ เหตุการณ์นะครับแล้วก็ข้อมูลบอกว่า
มีเหตุพนักงานส่งอาหารนะครับถูกพนักงานส่งพัสดุยิงเข้าท้องแล้วก็หนีไป
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวถนนลาดปลาเขากรุงเทพมหานครครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามข้อมูลจากนางรัชนีกรเหมือนพุทธอายุห้าสิบเจ็ดปี
พี่เขาเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวครับได้ความแบบนี้บอกว่า
ช่วงบ่ายสองกับคุณนักข่าว สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
เธอก็ยืนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่แหละ นายสถาพรนามากหรือว่าโก้
เกษมเกรดแก้วหรือว่าในอ่ำเนี่ยในอ่ำขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน
มาสั่งอาหารจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เปิดฉากเถียงกัน
แต่ในอ่ำคู่กรณีเนี่ยวิ่งเข้าไปแยกปืน
แย่งกันไปชนละมุนกันไปแย่งกันไปชุลมุนกันไปเหมือนในหนังเลย
ปั้ง นะฮะในอ่ำถูกยิงเข้าที่ท้องหนึ่งนัดนะครับ
แล้วก็ไนโก้ก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เนี่ยในอ่ำมีแผลถูกยิงเข้าที่ช่องท้องนะครับ
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลภูมิพลนะครับ
แพทย์ได้ผ่าเอากระสุนออกแล้วล่าสุดอาการของเขาปลอดภัย
ต่อมาไนโก้ผู้ก่อเหตุประสานขอเข้ามอบตัวครับ
เป็นขณะเดียวกันกับที่ชุดสืบสวนเนี่ย

แล้วก็จะไปเอารถมอเตอร์ไซคันที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็หนีเนี่ยมาตรวจสอบที่สนบางเขนแล้วก็นำตัวไนโก้เนี่ยนะครับ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุคุณผู้ชมครับ
ระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพผู้ต้องหาให้การบอกว่า
ก่อเหตุเพราะป้องกันตัวเนื่องจากถูกอีกฝ่ายเนี่ย
พุ่งเข้ามาทำร้ายแล้วก็วิ่งไปหยิบปืนที่ใต้
เบาะรถจักรยานยนต์ออกมาขู่แต่ระหว่างนั้นมันกอดรัดฟัดเหวี่ยง
ชุลมุนกันแล้วครับปืนลั่นยืนยันว่ารู้จักก็ไม่เคยรู้จัก
ปัญหาก็ไม่เคยมีกับคู่กรณีมาก่อนครับ
ผมมาส่งพัสดุแล้วเขาก็ปี่เข้ามาทำร้ายผมเลยพี่
คือปืนมันลั่นครับผมป้องกันตัวพี่ ควักออกมาแล้วปืนมันลั่นครับ
ใส่เขา และจริงไหมที่ก่อนหน้านี้เราไปไล่ยิงน้องแก๊ปที่อายุสิบแปดปี
ไม่เคยครับพี่ไม่เคยครับพี่อยู่ดีดีเขาก็มาต่อยผมเจอรถผม
ผมมาส่งพัสดุอะพี่ แล้วปืนนี่พกมานานหรือยัง เออทำไมต้อง
ผมไม่เคยพกปืนครับพี่เขาเขาจะฆ่าผมนะพี่
อ่าก็เลยพกมานานหรือยังอะคะ ไม่นานครับพี่ไม่นานครับ
ไม่เคยพกปืนแล้วไปหยิบออกมาได้ยังไง นะ คดีคดีนี้ไนโก้ถูกตำรวจ นั่นน่ะสิ
ดำเนินคดีฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาปืนยิงปืนในที่สาธารณะ
มีปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและเตรียมนำตัวส่งสารอาญา
รัชดาพิเศษเพื่อฝากขังต่อไป ส่วนต้นสังกัดครับ
ระบุว่าเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล บริษัทไม่เคยมีนโยบายสนับสนุนให้พนักงานก่อเหตุทะเลาะวิวาท
และใช้ความรุนแรงแต่อย่างใด โอ้อยากจะบอกว่าพนักงานส่งอาหารส่งพัสดุเนี่ย
มันเป็นอาชีพเงินอาชีพทองของยุคนี้เลยนะที่คนอื่นเขาลงแล้วคุณขึ้น
ใช่ครับ รักษามันเอาไว้เถอะ นะฮะ เป็นธุรกิจที่สวนกระแสนะคะ